นะก็มีความเป็นไม้เหมือบไม้เมากันนะคะที่ปฐุมธานีนะคะ
พ่อตาบอกทนไม่ไหวแล้วลูกเขยคนนี้อืม
ขู่จะฆ่าล้างครัวไม่พอโอ้
ยก ให้ของลับไม่ได้ยกนิ้วด้วยนะให้ของลับอะ
ทนไม่ได้ คว้าลูกซองยิงสวนตายคาบ้านเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบึงบอลอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ผู้ตายคือนายอดิเรกด้วงละไม้อายุสี่สิบสามปี
เป็นลูกเขยของเจ้าของบ้านนี่แหละค่ะ
ในขณะที่มือเนี่ยยังกำขวานแน่นอยู่เลย
ชนะสูตรศพเบื้องต้นมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าที่แขนซ้าย

ซึ่งผู้ก่อเหตุก็เป็นพ่อตาคือนายบุญสืบพิไล
อายุเจ็ดสิบปีก็นั่งรอมอบตัวอยู่กับตำรวจนี่แหละค่ะ
ในบุญเล่าให้ฟังบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้

จากนั้นลูกเขยก็เรียกชื่อเขา
แล้วก็ให้ของลับคือชูนิ้วกลางค่ะ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะล้างโคตรให้หมดเลย
แล้วไม่พอนะไม่ใช่แค่พูดนะ
เดินไปหยิบขวานแล้วก็ปรีเข้าไปหานายบุญถึงห้องค่ะ

ก็คว้าลูกซองยิงใส่ไปเลยนัดหนึ่ง

นายบุญบอกว่าที่ผ่านมามันก็ไม่เคยนับถืออยู่แล้วอะ
ชอบชูนิ้วกลางให้อยู่บ่อย
ชื่อเราอะเนาะ ครับ ไม่ลูกเดียว อืม คนนี้เป็น
เป็นลูกเขยใช่ไหมฮะ อืม เมื่อลูกเขย แล้วแล้วยังไงต่อครับ มันก็ไม่มีอะไรก็ มันก็ไปกินเหล้าของมัน ก็หลานคน

เบื้องต้นตำรวจก็ต้องส่งตัวนายบุญ

ผู้อื่นโดยเจตนาค่ะก็เดี๋ยวต้องไปดูเรื่องราวอีกทีนึงนะว่า
จะโดนในข้อหานี้แล้วสารจะว่ายังไง